คุณผู้ชมพร้อมกันหรือยังคะแพ็คที่สองมาแล้วนะคะ
หลังจากที่เบรกที่แล้วหลายคนอาจจะบอกว่ามัน
มันยังไม่ตรงกับเลขที่ดิฉันซื้อไว้เลยค่ะ
เดี๋ยวลองดูแพ็คนี้อาจจะมีตัวเลขที่มันตรงกับที่คุณผู้ชมซื้อไว้แล้วก็ได้นะคะ
เริ่มกันที่วัดท่าใหม่อิตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่กันก่อนเลยแล้วกัน
แสวงโชคเขาพากันมาเข้าวัดเดินข้ามสะพานบุญไปลอดต้นโชคกราบพระพุทธรูปโชคดี
ต้นโชคขนาดใหญ่อยู่ข้างวิหารนะคะ
มีพระพุทธรูปโชคดีประดิษฐานอยู่ให้กราบไหว้ทำบุญต่อโชคกัน
เขาจะเอาธนบัตรเนี่ยใส่ตุงแขวนเรียงรายอยู่ใต้ต้นไม้อธิษฐานให้บรรลุโชคลาภส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
รับศีลรับพรจากพระสงฆ์ที่มาสวดต่อบุญต่อโชคเสียงดังฟังชัดเลยทีเดียว
ไม่ไปที่นี่คงจะไม่ได้คุณผู้ชมไปต่อที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาคลาคล่ำไปด้วยประชาชนที่แวะไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งฤาษีพรหมเมธทั้งกุมารเจ้าสัวเฮงนะฮะ
ก็อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมจะจับคู่ไหนกัน
ลๆเนี่ยเลขนั้นสวยนะครับนะ ค่ะ อะพาไปที่วัดเขาพระทองที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยเซียนตัวเลขเขาก็ไปขอโชคขอลาภ
จากเรือตะเคียนโบราณอายุเป็นร้อยปีนะ เขาเชื่อว่าในเรือตะเคียนโบราณเนี้ย
มีแม่ย่านางสิงสถิตอยู่
แล้วก็เอาดอกไม้เอาถูบเทียนเอาของเส้นไหว้มากราบ
แต่มันมีเรื่องหนึ่งมีเรื่องที่คนพัทธลุง
เขามากราบไหว้เรือตะเคียนทองโบราณ
หลังจากที่แม่ย่านางไปเข้าฝัน
บอกว่าอยากได้สบายใหม่เป็นสีเขียว
เพราะว่าสบายเดิมมันเก่ามากแล้ว

มีผู้หญิงอายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีเนี่ย
มาไหว้เรือตะเคียนแล้วกำลังจะกลับ

เขาอุทานเสียงดังเลยเขาพูดมาเสียงดังเลย
ไม่ต้องตามมาอยู่ที่นี่แหละ

เธอลงไปนั่งขัดสมาธิ
หน้ารูปปั้นแม่ย่านางแล้วก็สั่นๆแบบนี้คุณผู้ชม
บอกด้วยนะบอกว่ามีแม่ย่านางสองตน
เป็นแม่ย่านางสบายเงินกับแม่ย่านางสบายทอง

แล้วมันตรงกับความฝันของชาวพัทธลุง

ส่วนเลขเด็ดเนี่ยในฝันนะแม่ย่านางก็บอกเหมือนกัน
แต่เธอบอกว่าบอกไม่ได้เดี๋ยวเลขเคลื่อน

บอกว่างั้นเดี๋ยวฝากคุณอาริยา
ฝากคุณทัศนัยฝากคุณอรัชพรพิมพ์มาบอกในไลน์หน่อย

ใช่ สามตัว เดี๋ยวบอกให้ในไลน์ตืด สามตัว นะครับ
ไม่ใช่ในไลน์สิในคอมเมนต์ในเฟซบุ๊กไลฟ์
ไปสำรวจแผงลอตเตอรี่ที่นครขออภัยนครศรีธรรมราชกันหน่อยลงใต้นะคะ
ชาวบ้านเขาแห่ซื้อเลขอะไรกันรู้ไหมคุณ

ทะเบียนรถกระบะบรรทุกคนงานเกาะสร้างเต็มคันรถ
ที่ไปชนเข้ากับรถกระบะของพนักงานสาวเซเว่น
จนมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสี่ราย
ประเด็นก็คือจำได้ไหมที่เราเคยเล่าอะค่ะว่า
มันมีเรื่องเฮียนเกิดขึ้นนี่คือภาพอุบัติเหตุตอนที่เกิดนะ
แต่เรื่องเฮียนเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจเอารถไปเก็บเอาไว้

เขาบอกว่ารถมันเปิดไฟมันเปิดปิดเองได้

มันไม่มีแบบไม่มีคนขับไม่ได้สตาร์ทเครื่องแต่ไฟมันเปิดปิดเองได้
ไฟมันเปิดเสร็จแล้วเขาก็ไปดึงแบตเตอรี่ออก

มีเสียงประตูเปิดปิดอีกสองรอบ
นั่นแหละมันก็เลยเป็นความเพี้ยนเนี่ยค่ะทะเบียนก็เมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วเนาะ
กไก่สศเอ้ยกไก่สฤษีห้าหนึ่งหกแปดเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีบ่อใบไม้จอจานเก้าห้าสองสี่นะคะ

แม่ค้าเขาบอกว่าขออนุญาตแบ่งขายไม่เกินคนละสองใบก็แล้วกันนะ

จะได้ทั่วถึงเนอะนะครับไปต่อที่ตลาดสวัสดีชัยนาธครับ
ตรงข้ามกับสวนนกชัยนาธนะฮะที่รวมเอาสินค้าเกษตรแล้วก็อาหารอร่อยจากทั่วจังหวัด
ไปขายให้กับชาวชายนาฏรวมทั้งนักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อได้ชิมกัน
อิ่มน้ำสำราญแล้วก็อย่าลืมครับไปแวะที่ร้านห้องสอบเสียคนขายฝัน
ร้านขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
นำท่อนไม้พยุงที่เชื่อว่าเป็นไม้มงคลผูกผ้าสามสีไปตั้งไว้หน้าร้านแบบนี้ ค่ะ
ให้นักท่องเที่ยวได้ไปโรยแป้งถูกัน
ถูเสร็จปุ๊บก็ไปเลือกลอตเตอรี่กัน
เขาขายใบละแปดสิบบาทตามที่กำหนดเลยไม่ได้ขายเกินราคา
ก็ดึงดูดได้เยอะทีเดียว
มีหนุ่มคนนึงเขาโรยแล้วเขาก็ได้จริง
อีกคนนึงบอกว่าไม่ได้
คือมีคนโรยแป้งแล้วก็เห็นเลขจริงเหมือนกัน
บางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็นน่ะเนอะมันก็แล้วแต่ความเชื่อแหละ

แต่เขาก็บอกตัวเลขกับเรามานะฮะแต่ก็บอกคุณผู้ชมไม่ได้
เดี๋ยวจะพิมพ์ให้ในเฟซบุ๊คแล้วกันนะครับ
ซอยไปภาคอีสานแน่พาไปที่
พระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง

คุณผู้ชมคนก็ไปสักการะไปกราบไหว้บูชา

แล้วก็ต้องไปขอพรจากองค์พญาสัตนคราช
เป็นแลนด์มาร์คศักดิ์สิทธิ์อยู่ริมแม่น้ำโขง
อันนี้เขาก็ขอให้ได้โชคให้ได้ลาบกันนะคะ
ไปต่อกันที่อำเภอประสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ริมถนนสายยี่สิบสี่โชคชัยเดชอุดม

หลวงปู่บุญรอดอาพัสโรวัยเจ็ดสิบห้าปี
เจ้าอาวาสวัดโคกรมในอำเภอพนมดงรักเนี่ยนะคะ
มาตั้งโต๊ะแจกเหรียญหลวงปู่รอดอาพัสโร
เมตตามหาบารมีให้กับประชาชนที่ใช้รถ

นำมาแจกทั้งหมดใน เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญค่ะ
ประชาชนที่ขับรถยนต์หรือว่าขี่มอเตอร์ไซค
ก็มารอรับกันยาวกว่าห้ากิโลเมตรเลยนะคะ
หนึ่งในนั้นมีรถหรูคันนี้ค่ะ
ลัมโบกินี่สีดำนี่ทะเบียนป้ายแดง
นหนูสี่สองหนึ่งสี่มาเข้าคิวรับด้วย
คือยังไงล่ะคือเขาเป็นลัมโบกินี่
แล้วก็เป็นป้ายแดงก็ต้องเอาทะเบียนเขาด้วยเหรอ?

แพงแค่ไหนขอของคลังไว้ก่อน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยอ่าวลึกวิลล่านะฮะ

เลื้อยไปซุกตัวอยู่ในห้องครัวของบ้านเลขที่

หมู่ที่หกตำบลแหลมศักดิ์นะ

พบงูจงอางหรือว่าบองหลาตัวใหญ่
ชูคอแผ่แม่เบี้ยอยู่ใต้อ่างล้างจาน
เจ้าหน้าที่เองก็ใช้ไม้คล้องมีเชือกบ่วงคล้องเข้าไป
มัดเข้าที่หัวงูนะฮะก็นำตัวออกมา
โดยงูนั้นพยายามจะดิ้นสู้ตลอดเวลาแต่ว่าไม่รอดนะฮะ
จับได้เอามาขึงดูก็ความยาวตั้งสี่เมตรนะ
นำใส่กระสอบไปปล่อยให้ไกลชุมชนต่อไป
งานนี้คืออย่างที่บอกไปว่าเป็นบ้านไม่มีเลขที่

มีหมู่ไงหมู่หกไงทัศนัย

ใช่ เอาแล้วแต่เลยครับ
เมื่อกี้ดูบองหลาแล้วใช่ไหมยังอยู่กันที่สัตว์เลื้อยคานค่ะ
คุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยที่ศูนย์บริการรถรถยนต์แห่งหนึ่งนะ

ชัดมากเนี่ย แล้วมันสับขาเร็วมากนะคุณผู้ชม โอ้ยโอ้โห จริง

วิ่งระดับนี้เพจสี่เลยนะดิฉันให้
คือป้ายแดงคันนี้เนี่ยทะเบียนวแหวน
คือเขาไขน็อตแล้วแผงไอ้แผ่นรองใต้เครื่องออกไง

แหมแบบสับขาเร็วมากเลย
ช่างก็ดึงหางให้มันหลุดออกมาจากเครื่องแล้วก็วิ่งหนี
ชาวเน็ตเขาสนใจทะเบียนนี้แหละป้ายแดงนี่แหละ อืม
คุณผู้ชมบอกกันหลายเลขบอกกันหลายข่าวแล้วเดี๋ยววันนี้บ่ายสองโมงรอลุ้นแต่เราก็ยังบอกอย่างหนึ่งนะ
ปีนี้หรือว่าปีหน้าไม่ว่าจะได้ตัวเลขมาขนาดไหนแล้วสิ่งสำคัญที่สุดตั้งใจทำงานนะคะ
ถูกต้องนะครับและขอให้ได้อย่างที่หวังแล้วกันนะฮะ